ถ้าพูดถึงปากคลองตลาดภาพที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดี
ก็คือพ่อค้าแม่ค้านำดอกไม้มาวางขายบนทางเท้าเป็นจำนวนมากนะคะ
ทำให้ทางกรุงเทพหานครต้องจัดระเบียบอย่างจริงจัง
เพื่อคืนพื้นที่ให้กับประชาชนจะได้มีความสะดวกในการสัญจรไปมา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ค่ะ
แผงค้าดอกไม้สดที่ตั้งเรียงรายเต็มสองฝั่งถนนย่านปากคลองตลาด
ไม่เว้นแม้แต่ทางเท้าแน่นขนาดไปด้วยร้านขายดอกไม้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทุกวันผู้ค้าจะตั้งแผงขายดอกไม้และพวงมาลัยบนทางเท้า
แทบไม่เหลือพื้นที่ให้ประชาชนเดินสัญจร
ขณะเดียวกันบางกลุ่มจะนำดอกไม้ออกไปวางริมถนน
ส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรโดยเฉพาะช่วงกลางคืน
แออัดยัดเยียดไปด้วยดอกไม้และรถบรรทุกสินค้า
มากกว่ากลางวันหลายเท่าตัว
กรุงเทพมหานครจึงเตรียมดำเนินการจัดระเบียบทางเท้าย่านปากคลองตลาด
เพื่อความเรียบร้อยสะอาดสวยงาม
ซึ่งยึดตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องจัดระเบียบผู้ค้ารอบเกาะรัตนโกสินทร์
นางชูศรีลือลาบอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ยึดอาชีพร้อยมาลัยดอกไม้มานานกว่า สี่สิบ ปี
เปิดเผยว่าเห็นด้วยกับนโยบายของภาครัฐ
แต่อยากขายอยู่จุดเดิมเพราะอายุมากแล้ว
หากออกมาทำงานไม่ได้ลูกหลานจะได้มีพื้นที่ทำกินต่อไป
จัดระเบียบก็ดีอยู่บ้านเมืองจะได้สะอาดสะอ้านนะคะ
แต่ว่าคนจนล่ะจะไปทำกินที่ไหน
เราแก่แล้วก็ลูกก็จะได้เลี้ยงเราได้ใช่ไหมคะ
ถ้าเรามีที่ทำกินนะคะ นี่บ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อนะคะ
แล้วพวกดิฉันเนี่ยถ้าหยุดไปวันหนึ่งเนี่ยดิฉันก็ไม่มีจะทาน
เข้าใจไหมคะหาเช้ากินค่ำอะ
เช่นเดียวกับสุนิสาสัตยยุค
แม่ค้าขายพวงมาลัยเล่าว่า

บรรพบุรุษขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
หากกรุงเทพมหานครจะจัดระเบียบทางเท้า
ก็ยินดีให้ความร่วมมือ

เพราะไม่รู้ว่าจะต้องปรับย้ายอย่างไร
อีกทั้งได้เตรียมความพร้อมไว้เบื้องต้นแล้ว
หากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น

แม่ค้าก็จะยอมทำตามทุกอย่างที่เขาไอ้นี่ออกมาครับ

เพราะว่าดูดูจากข่าวก็รู้สึกจะแย่

รู้สึกแบบว่าโอ๊ยอะไรเนี่ย
จะมาถึงเราแล้วอะไรอย่างนี้เหรอ

ที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานคร

หลายคนจะเดินทางมาที่นี่

จะคับข้างไปด้วยผู้คน

ย่านการค้าเก่าแก่ใจกลางเมือง
ที่กรุงเทพมหานครเตรียมจัดระเบียบผู้ค้าที่ตั้งแผงบนทางเท้าจำนวนมาก
คาดว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย
จากนั้นจึงจะเข้าจัดระเบียบในพื้นที่ปากคลองตลาด
ซึ่งอาจเป็นช่วงหลังจากจัดระเบียบย่านบางลำพู หนึ่งถึงสอง เดือน
หากตรวจพบผู้ค้าเข้าข่ายผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ออกจากพื้นที่ทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้น พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน